เรียกทรัพย์ครับ ขวดมหามงคลครับ

ข้อนี้ไม่ได้ได้ไหม เอางี้

ขออนุญาตนะครับสำหรับขวัญตรงนี้นะครับ ภาษาทั่วไปจะเรียกว่าขวัญเรียกทรัพย์แต่สำหรับผมนะฮะผมสังเกตวัวหลายตัวที่ให้ลูกดีๆขวัญตรงปากกระบอกลึงตรงนี้เป็นขวัญที่ถ่ายทอดพันธุกรรมได้ดีผม สังเกตมาหลายตัวอย่างประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงเดอะคิงเขามีขวัญตรงนี้นะครับแล้วก็ ก็ เป็นวัวที่ถ่ายถ่ายทอดพันธุกรรม

ใหม่ของพี่น้องชาวชัยภูมิเกี่ยวกับการปศุสัตว์การเลี้ยง
เพราะว่าพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ
อินโดบราซิลเป็นลักษณะเด่นก็คือมีโครงร่างที่ใหญ่
ถ้าไปเพาะพันธุ์ที่ผสมกับบราห์มันก็จะมีโครงร่างที่ใหญ่และมีเนื้อหนักที่ มาก
นะครับก็คิดว่าเป็นเป็นทางเลือกเป็นรายได้ของพี่น้องเกษตรกรอีกทางหนึ่ง
ครับผม ตัวนี้เราจะให้ดู คอบด้าสองศูนย์สองหนึ่งนะครับวัวในรา